สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะในแต่ละวันเนี่ย
ประเทศไทยของเราแต่ละภูมิภาคมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่าง
สิ้นเชิงค่ะ อย่างที่ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ในระยะนี้อุณหภูมิลดลงต่ำฮวบค่ะมี
น้ำค้างแข็งบนยอดดอยแผ่ความหนาวเย็นลงมาจนถึงภาคกลางนะคุณผู้ชมในขณะที่
กลางสัปดาห์นี้ค่ะภาคใต้จะมีพายุพัดเข้ามาสลายตัวค่ะคุณผู้ชมคะภาคเหนือ
และภาคอีสานเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดต่ำลงค่ะยอดดอยมีอากาศหนาวเย็นถึงหนาวจัดค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ถึงสิบ องศาเท่านั้นเองค่ะในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาค่ะ
ส่วนภาคใต้ระยะนี้ต้องระวังฝนกันเล็กน้อยนะคะฝั่งอ่าวไทยฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันระยะนี้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิสบายๆ อยู่ที่ราว สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซียนะคะ ได้จัดการแข่งขันวิ่งท้าลมหนาวประจำปีค่ะ โดยนักวิ่งแต่ละคนก็จะแต่งตัวแฟนซีเลยมีซานต้าเข้ามาร่วมวิ่งด้วยแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในทุกๆ ปีค่ะคุณผู้ชม ระยะนี้เนี่ยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอุณหภูมิลบ สอง องศานะคะ ในขณะที่
ของรัสเซียเนี่ยอุณหภูมิติดลบ สี่สิบ องศาแล้วค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว